ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปี บอกว่าขับรถอยู่ดีๆก็ซวยซะงั้น
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะกระโดดใส่หน้ารถของเขา

คุณผู้ชมดูนะเนี่ยเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีนะ
เห็นไหมคะนั่นไงวงกลมสีแดงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายที่กระโดดมาตอนนี้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนบางขันหนองเสือขาออกหมู่เจ็ด
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ทีนี้เราไปสอบถามกับเจ้าของคลิปนี้แหละ
ชื่อว่านายเอกภาพอ่อนบุญอายุยี่สิบหกปี
เป็นคนขับรถกระบะบอกว่า
ขณะเกิดเหตุตัวเองกำลังขับรถจะกลับบ้าน
โดยขับมาช่องทางซ้ายสุด
พอใกล้ถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ชายในรูปเนี่ยค่ะในภาพนี่แหละ
ใส่ชุดขาวนะ อยู่ช่องซ้าย เนี่ย อ่านี่ไง
เขาก็เลยพยายามที่จะโยกหัวรถออกไปอีกเลนหนึ่งไปกลางถนน
แต่ว่ามันไม่พ้นนะคะผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยพุ่งเข้าไปใต้ท้องรถของเขาเลย
กล้องหน้ารถจับภาพพอดิบพอดีเลย
คุณผู้ชมฟังเสียงนายเอกภาพเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
เรานอกจากไปคุยกับนายเอกภาพคนที่ไปประสบเหตุแล้วนะคะ
ก็ไปถามชาวบ้านคนที่เขาเห็นเหตุการณ์
บอกตรงกันแล้วค่ะบอกว่าผู้ชายคนที่ประสบเหตุ

พยายามที่จะกระโดดพุ่งให้รถชนแล้ว

แต่รถก่อนหน้านี้เขาหลบทันไงก็เลยไม่ชน
คือชาวบ้านบอกว่าลักษณะของคนก่อเหตุ
คล้ายกับว่าพยายามจะฆ่าตัวตาย
ส่วนนี้นะกู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้ค่ะ
ส่วนพนักงานสอบสวนสพคลองหลวงบอกว่าได้ตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
พร้อมกับกล้องที่สามารถบันทึกภาพไว้ได้แล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเชิญตัวคนขับรถกระบะที่ไปชนนายคนนี้

เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ